ไปดูเหตุที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเพราะว่ามีเด็กชายวัยแปดขวบเนี่ย
ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านกัดเข้าที่ใบหน้าทะลุแก้มเลยคุณ
ทีนี้ครับทางพ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าอยากให้เจ้าของสุนัขเนี่ย
มาดูแลหน่อยมาชดใช้ค่าเสียหายอะไรหน่อยนะครับ
ผู้ปกครองก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มาเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็มีการประกาศตามหาเจ้าของสุนัขตัวนี้ผ่านทางโซเชียลนะครับ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อเป็นการตามหาเจ้าของสุนัขหลังลูกชายวัยแปดขวบของเธอนั้น
ถูกสุนัขดังกล่าวเนี่ยกัดนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของก็รีบจูงสุนัขหนีหายไปทันทีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณสนามเด็กเล่น
เคหะเอื้ออาทรโครงการหนึ่งอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับทีนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพบกับนางขออภัยนางพิมลพรบัวลาศ
เจ้าของสุนัขตัวนี้สุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเสือนะครับ
เป็นสุนัขพันธ์บางแก้วตัวที่กัดเด็กนี่แหละครับ
โดยเจ้าของบอกว่าก็เพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนกันหลังผู้สื่อข่าวเนี่ย
นำคลิปมาให้เธอดูเธอบอกว่าวันเกิดเหตุ
แฟนของเธอเป็นคนพาเจ้าเสือนี่เจ้าเสือตัวนี้นะฮะ
ออกไปเดินเล่นหลังกลับเข้าบ้านแฟนของเธอก็ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ส่วนเจ้าเสือเธอเป็นคนดูแลแล้วก็ดูแลอย่างดี
มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าแล้วก็โรคอื่นตลอดนะครับ
จากนี้ไปก็จะมีการติดต่อพ่อแม่ของเด็กที่ถูกเจ้าเสือกัด
เพื่อที่จะรับผิดชอบคุณจะยอมดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล
รับผิดชอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้น้องภูเด็กที่ถูกสุนัขกัดแก้มก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าผมก็ไม่คิดว่าสุนัขมันจะดุนะก็ตามภาษาเด็กนะ
ผมก็อยากจะไปเล่นกับมันไปลูบหัวมันนะครับ
ก่อนที่ถูกเจ้าแก้วเนี่ยนะฮะขออภัยเจ้าเสือเนี่ยนะฮะ

จากนั้นเจ้าของสุนัขก็รีบพาสุนัขเดินหนีไปทันทีนะครับ
ฟังเสียงของน้องภูเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ เราก็ไม่คิดว่าหมามันจะดุใช่ไหม ลูบลูบพอลูบเสร็จแล้วมันทำอะไรบ้างทำอะไรเรา ใช่ฮะ มันกระโดดกัดนะ ใช่ เจ็บค่ะ เจ็บ ตอนนี้หายเจ็บแล้วค่ะ กระโดดกัดเราเลยเหรอ เจ็บไหมเนี่ย ตอนนี้หายเจ็บยัง หายเจ็บแล้วพอถูกสุนัขกัดเสร็จปุ๊บเรากลับมาบ้านมาหาแม่เหรอ ใช่ค่ะ อ่านะครับ
หลังจากที่แม่ของน้องภูก็ประกาศตามหาเจ้าของสุนัขในโลกโซเชียล
เพื่อจะให้มารับผิดชอบเนี่ยนะครับ
ท้ายที่สุดแม่ของน้องภูก็บอกว่า
เบื้องต้นได้คุยกับเจ้าของสุนัขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนรายละเอียดชดใช้ค่าเสียหายดูแลเยียวยาลูกของเธอ
ก็จะไปตกลงกันที่สพปากเกร็ดนะครับ
แม่ของน้องภูฝากเตือนเลย
ฝากเตือนคนเลี้ยงสุนัขทุกคน แล้วก็ทุกพันนะฮะ
ถ้ารู้ว่าสุนัขของท่านดุนะครับ
ก็อย่าพามาเดินสวนสาธารณะหรือสนามเด็กเล่น
เพราะว่าตรงนั้นจะมีเด็กเยอะนะครับ
บางทีเด็กก็ไม่รู้เห็นสุนัขก็อยากไปเล่นกับสุนัขนะครับ
แต่ว่ามันอาจจะเกิดอันตรายแก่เด็ก
ถ้าท่านไม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
หรือว่าแม้แต่จะไปพาไปเดินเล่นที่ไหนก็ตาม
ท่านต้องใส่สายจูงอย่าปล่อยให้มันเดินเล่นของมันเอง
แล้วท่านเดินตามอะไรแบบนี้คือไม่ได้เลย
งั้นมันอาจจะวิ่งไปกัดคนอื่นได้นะครับ
เป็นอันตรายแก่คนอื่นด้วยนะครับ ค่ะ